เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าคดีฆ่ารอปภที่สมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
วันนี้ก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ผู้ต้องหาก็คือนายสมชายแก้วอ่อนอายุหกสิบหกปีนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขององค์การทหารผ่านศึกนะฮะก็ก่อคดีฆ่านายถาวรเขจรสายอายุห้าสิบสามปีที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับนี่ฮะวันนี้ก็ตำรวจสภ.สำโรงเหนือ
ตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียย่อย
กรมควบคุมมลพิษถนนปู่เจ้าสมิงพรายซอยปู่เจ้าสมิงพรายสองตำบลสำโรงเหนือนะฮะ
เป็นจุดที่ก่อเหตุใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงนายถาวรนะครับ
แล้วก็นำศพยัดใส่ถุงผ้าฟางใส่รถเข็น
เอาไปทิ้งไว้ที่ข้างบ่อบำบัดน้ำเสียเพื่ออำพลางคดีนะฮะ
ก็ถูกจับกลุ่มได้เมื่อเช้าเมื่อวานนี้
หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติที่ตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงจังหวัดอุบลรัชธานี
ทำแผนก็ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่กว่ายี่สิบนายไปดูแลความปลอดภัยนะครับ
คือตามรายงานเนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาก็สีหน้าก็เรียบเฉยนะ
ใช้เวลาสักสามสิบนาทีเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนั้นก็มีเรื่องชกต่อยกันก่อน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยชอบไปฟ้องหัวหน้าว่าเขาเนี่ยดื่มเหล้าตอนทำงาน
แต่ว่าสู้ไม่ได้ก็เลยคว้าปืนมายิง
ผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงนะฮะเป็นผู้ก่อเหตุยิงนายถาวรเสียชีวิตจริง
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านชมนะครับ
ก่อนเกิดเหตุ ขณะที่ผู้ต้องหานั่งอยู่ในป้อมหน้าทางเข้าบ่อบำบัดน้ำเสีย
ผู้ตายก็มาเข้าเวรต่อจากผู้ต้องหานะครับ
เมื่อพบกันทั้งสองก็มีปากเสียงกันจากสาเหตุที่ผู้ตายเนี่ย
นำเรื่องที่ผู้ต้องหาชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมาอลวาดขณะทำงาน
รายงานหัวหน้ารอปภทราบผู้ต้องหาก็ถูกตำหนิ
พอเจอหน้าก็เลยไปต่อว่าแล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันนะครับ
โดยผู้ต้องหานั้นบอกว่าสู้ไม่ไหวสู้แรงไม่ไหวนะฮะ
เพราะว่าตัวเองอายุมากกว่าตัวเองอายุหกสิบหกนะครับ
ส่วนผู้ตายอายุห้าสิบสาม ก็เลยชักปืนปากกาขนาดจุดสองสอง
เหน็บไว้ที่คอเสื้อออกมายิงผู้ตายสองนัด
กระสุนเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดแล้วก็ที่ศีรษะหนึ่งนัด
เสียชีวิตคาที่หลังจากนั้นก็อำพลางศพ
ด้วยการนำศพผู้ตายยัดใส่กระสอบแล้วก็ใช้เชือกมัดอย่างแน่นหนาเลย
ก่อนจะยกใส่รถเข็นผักเอาไปวางไว้ข้างบ่อบำบัดน้ำเสีย
เตรียมจะโยนศพลงในบ่อนะฮะเพื่อจะอำพลางคดี
แต่ว่าไม่ทันโยน มีคนผ่านมาเห็นก่อน ก็เลยหนีไปทิ้งศพไว้อย่างนั้นนะครับ
แล้วก็มีคนมาเห็นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มา
พอทิ้งศพเอาไว้แล้วก็หนีไปนะครับไปเช่าห้องพักค้างคืนอยู่ที่ย่านมินบุรี
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะขึ้นรถทัวร์เดินทางไปซ่อนตัวที่บ้านญาติ
ในจังหวัดอุบลรัชธานีส่วนอาวุธปืนเนี่ยอ้างว่าโยนทิ้งระหว่างทางครับ
ก็เรื่องที่การทำงานข้อหาเขากล่าวหาว่าผู้ตายนั้นชอบพอ
หัวหน้าคือหัวหน้าที่ตรวจยามขององค์การทหารผ่านศึกครับ
ว่า ผู้ต้องหาในชอบดื่มสุราเมาอาละวาดแบบแบบนี้ครับแล้วก็
ผู้ตาย ต้องฟ้อง เอาเรื่องของ ผู้ต้องหาเนี่ย
หมดไม่ทราบ แล้ววันก่อเหตุนี่เขาเมาไหมคะ?
ก็ ลักษณะที่ที่ถาม จากการสอบพยานบุคคลก็เมา
เพราะว่านายถาวรผู้ตายนี้ได้โทรศัพท์ไปฟ้อง หัวหน้ายาม
นะหัวหน้ารักษาความปลอดภัยว่า พบนายสมชาย
ผู้ต้องหาคดีเนี้ยเมาสุราอาละวาดอยู่ครับ

แล้วทำไมเขาถึงเอาใส่ถุงนะครับไม่หนีไปเลย
ก็คงจะเคลื่อนย้ายทำลายศพก็ผมเข้าใจว่าน่าจะไปทิ้งที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
ครับแต่ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ที่เขาเคลื่อนย้ายศพเพื่อไปอำพรางนะครับก็จะไปทิ้งที่บ่อบางประทับเนี่ย
ก็เป็นปืนที่ไทยประดิษฐ์นะครับก็ซื้อมาจากบอกซื้อมาจาก เพื่อนนะครับ
ประวัติของนายสมชายนี่ไม่ธรรมดานะฮะนายสมชายแก้วอ่อนอายุหกสิบหกปีผู้ต้องหาเนี่ย
ถ้าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับตอนนั้น เคยรับราชการเป็นตำรวจนะ
ยศพลตำรวจนะอยู่ที่สพแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา
แต่ไปก่อเหตุฆ่าคนตายในท้องที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสเกตแล้วก็ถูกจับกลุ่มสารตัดสินจำคุกนะฮะ
ก็พอพ้นโทษออกมาก็ใช้ความรู้ความสามารถที่เคยเป็นอดีตทหารผ่านศึกมาสมัครเป็นรปภ.

เนี่ยก็ทำงานเรื่อยมา กินล่งกินเหล้าเวลาทำงานมีปัญหากับเพื่อนแล้วก็ไปฆ่าเขาตายนะครับ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานะครับ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นหรือทำลายศพหรือชิ้นส่วนของศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย ก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
นายสมชายผู้ต้องหาคนนี้ก็ก่อเหตุจังหวัดสมุทรปราการ หนีไปเช่าห้องพักอยู่ที่มีนบุรี เอาปืนไปทิ้ง ครับ ใช่ ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็หนีไปอยู่บ้านญาติที่อุบลราชธานี นอนเล่นอยู่ในบ้านข้างล่างนั่นแหละ
ตำรวจก็บุกเข้าไปจับกลุ่มหนีไม่พ้นหรอกค่ะหนีไม่รอดนะคะ
เพราะว่าทุกเหตุการณ์เนี่ยก็จะมีร่องรอยมีหลักฐานให้ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัว
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีได้เสมอล่ะค่ะ